หมาบ้างบางทีเราเดินผ่านบ้านที่มีหมาดุ
หมาเห่าเสียงดังตกใจเหมือนกันนะ
เราจะรับมือยังไงไปดูหนุ่มคนนี้ค่ะ
คิดซะว่าเสียงหมาเห่าเป็นเสียงดนตรี

เอาตามแบบนี้เลยจังหวะหมาเห่า
เห่าเป็นจังหวะสามชาติก็สามช่า

อเป็นจังหวะแบบป๊อปร็อกก็ป๊อปล็อกไปได้ไม่เป็นไร

ได้เลยเอาให้เต็มที่เลย
แต่ว่าสุดท้ายยังไงคะสู้ไม่ไหวก็ขอหนีดีกว่า

เพราะว่าเราไม่รู้จริงว่าสุนัขนี่เขาจะมาอารมณ์ไหนถูกไหม

สุนัขไม่ใช่ทานฟอร์เมอร์มาต่อตัว

มันอยากเต้นด้วยหรือเปล่าใช่ไหม

เข้าใจว่าเขาคงเห็นแหละว่าสุนัขน่าจะเล่นได้

แต่ถ้าหากว่าดูขึงขังเอาจริงเอาจังหางชี้หูตั้งเหมือนช้างเนี่ย

ครับค่ะถ้าดูก่อนนะหมานี่เล่นด้วยได้หรือเปล่า